พาคุณผู้ชมไปดูภาพหวาดเสียวบนท้องถนนของบราซิลครับ
รถบรรทุกน้ำมันขับมาด้วยความเร็วเสียหลักพลิกคว่ำและเกิดไฟลุกท่วม
แล้วก็ไปชนรถทั้งหมดสิบสี่คันครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจบราซิลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ดูแล้วน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งครับ
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงเขา
ซึ่งจากภาพจะเห็นนะครับว่ารถบรรทุกพลิกคว่ำส่งผลให้เกิดไฟลุกท่วมเป็นทางยาว
รายงานข่าวระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
รถคันนี้บรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงเอทานอนมามากกว่า สี่หมื่นสี่พัน ลิตร
ได้เกิดเสียหลักพลิกคว่ำบริเวณช่วงโค้งถนน
ซึ่งยังได้กวาดชนรถยนต์คันอื่นที่วิ่งอยู่เสียหายจำนวน สิบสี่ คัน
จากนั้นรถบรรทุกน้ำมันก็เกิดการระเบิดแล้วก็มีเปลวไฟลุกไหม้
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หก คนครับ
ตำรวจเปิดเผยว่าเกิดจากรถบรรทุกนั้นขับมาด้วยความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดครับ